กลับมาช่วงนี้คุณผู้ชมคะบอกว่าเพื่อนก็เพื่อนเถอะ
แต่ถ้ามันเสพยาขึ้นมามันก็จะไม่ใช่เพื่อนเหมือนกัน

อยากจะเก็บยาเอาไว้เองแย่งกันไปแย่งกันมา
โมโหก็แทงกันเลยลองไปดูค่ะ

ยาเสพติดมันเป็นเหตุจริง

นายสรายุทธโฉมวันค่ะอายุยี่สิบเก้า
นี่แหละที่มีเรื่องกับนายธีรชาติจันโทมาอายุสามสิบสี่
ตัวนายสรายุทธนี่แหละคือคนที่ใช้มีดคนที่ใช้มีดปลายแหลมนั่นแหละค่ะ
ไปฟันเข้าที่หัวของเพื่อนฟันตรงหัวฟันตรงไหล่นะ
ตอนเพื่อนล้มลงไปเนี่ยไปเตะซ้ำอีกโอ้ยค่ะ
ท่าเตะเขาก็สุดยอดนะคะเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมตัวผู้ก่อเหตุ
คุณผู้ชมจะเห็นนะคือ ตัวคนก่อเหตุเหมือนเขาจะโพกผ้าไว้ที่คอเนาะ ค่ะ
เหมือนผูกผ้าพันคอลูกเสืออะไรประมาณอย่างนั้นนะ ใช่ใช่
นั่นแหละค่ะเราก็จะสังเกตเห็นชัดนะคะตำรวจสอนอมีนบุรีไปเลยค่ะ
เหมือนแบบไม่สะทกสถานซ้ำอีก เตะซ้ำอีก กลับมา
ไม่สะทกสถานอะไรเลยตำรวจไปถึงอ่าแน่นอนจับกลุ่มได้
ไปจับกุมได้ที่ไหนเป็นกองขยะใต้ถุนบ้าน
อยู่แถวซอยประชาร่วมใจ สามสิบห้า นะคะ ที่คลองสามวา
เจอของกลางอาวุธมีดนั่นแหละที่ใช้อะนะคะ
ยาวประมาณสักสิบห้านิ้วหนึ่งเล่มโดยทางด้านของนายสรายุทธเนี่ยแหละค่ะ
ผู้ต้องหารับสารภาพจ้ะเพราะกล้องมันก็ชัดเจนก่อเหตุจริง
เล่าแบบนี้พอหลังก่อเหตุเนี่ยเอามีดไปซ่อนเอาไว้ที่ห้องนอนในบ้าน
ค่ะ ถามว่าเอ้าแล้วมาจากอะไรเป็นเพื่อนกันไปแทงเขาทำไม ค่ะ
เขาบอกก็ผิดใจกันก็เรื่องยาเสพติดเพราะก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เขาบอกตัวเขาอะเขาเดินทางไปหานายธีรชาติ
ไปบอกนายธีรชาติว่าเนี่ยคือเขามียากันไว้มียาเสพติดเอาไว้
ก็คือมียาบ้าสามสิบเม็ดยาไอซ์หนึ่งกรัมก็บอกว่าเนี่ย
เอายามาเดี๋ยวจะเอามาเก็บไว้เองตัวผู้บาดเจ็บไม่ให้
เถียงกันก่อนสุดท้ายเขาบอกเขาทนไม่ไหวไปเอามีดออกมาฟันซะเลย
เออเนี่ยแล้วก็ไปหยิบเอายาบ้าที่บอกว่าที่จะเอามาเก็บไว้เอง
สรุปที่บอกเมื่อกี้สามสิบเม็ดไอซ์หนึ่งกรัมเสพจนหมดเลย
ค่ะเนี่ยคือแทงเพื่อนเสร็จไปหยิบยามาเสพจนหมด
แน่นอนว่าผลตรวจปัสสาวะไม่ต้องพูดถึงเป็นสีม่วงค่ะ ค่ะ
ตำรวจนะคะก็แน่นอนส่งไปตรวจยืนยันผลที่โรงพยาบาลนพรัชนะคะ
ก็ปรากฏว่ามียาบ้านี่แหละค่ะแล้วก็เสพยาเสพติดจริง
แจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นพกพาอาวุธมีดไปในหมู่บ้านในเมืองหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรแล้วก็เรื่องของโทษของยาเสพติดด้วยนะคะ
นำตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายล่ะค่ะ อะก็แน่นอนแหละ
ขนาดคนเป็นพ่อเป็นแม่ยังทำร้ายร่างกายได้เลยเอาอะไรกับเพื่อนนะ
ยาเสพติดนี่มันอันตรายจริงส่วนเรื่อง